มีเรื่องราวการเสียชีวิตของผู้ชายคนหนึ่งที่นครนายกนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็เชื่อว่าคงจะเป็นอุทาหรณ์สำหรับทุกคนได้ด้วย
เขาก็ออกไปหาปลากับเพื่อนนะครับ
ก่อนที่จะมีการเผยแพร่ข้อมูลผ่านทางสังคมออนไลน์นะครับ
บอกว่าชายคนนี้เนี่ยโชคร้ายมากนะครับ
เพราะว่าชะตาขาดเนื่องจากช่วงที่จับปลาได้เนี่ยจับปลาหมอได้ตัวหนึ่ง
ค่ะนะแล้วก็จะไปจับอีกตัวหนึ่ง
อันนี้คือส่วนที่เหลือแล้วนะอืม

จะจับอีกตัวนึงแต่ไม่มีอุปกรณ์มาใส่ปลา
ไม่รู้ว่าจะไปเก็บไว้ตรงไหนตามที่เพื่อนบอกนะ อืม
ก็เลยเอาปลาหมอตัวนี้คาบเอาไว้
เอาปากคาบเอาไว้แล้วมันก็ดิ้นหลุดเข้าไป ค่ะ
จนไปโอ้โหอยู่ในคอแล้วไปอุดหลอดลมอะ อืม
เพื่อนที่ไปด้วยก็พยายามนะฮะตามเจ้าหน้าที่เรียกคนมาช่วย
สุดท้ายแล้วช่วยไม่ทันนะฮะเสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์นี้น่าเศร้ามากนะครับผู้ที่เอามาโพสต์
บอกว่าหนุ่มหาปลาชะตาขาดนึกเสียดายปลาหมอ
ไม่รู้จะเก็บไว้ไหนเลยเอาปากคาบไว้เพื่อจะจับปลาอีกตัว
แต่ปลาหมอเกิดลื่นไหลติดคอดับอนาจ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่หมู่ห้าตำบลนาหินลาศ
อำเภอปากพลีจังหวัดนครนายก
หลักฐานที่หลงเหลืออยู่เนี่ยก็คือปลาหมอที่ตายแล้ว
มีขนาดสามนิ้วครึ่งนะครับทางโรงพยาบาลปากพลี
ผ่าตัดออกมาจากหลอดลมของผู้ตายที่ชื่อว่า
อุทัยงามวาจา อายุสี่สิบเอ็ดปี
วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปที่บริเวณคลองห้วยน้ำขาว
ในอำเภอปากพลี จุดเกิดเหตุจุดนี้แหละครับท่านผู้ชมครับ
จุดที่นายอุทัยผู้ตายลงไปจับปลาในคลองห้วยน้ำขาว
ซึ่งเป็นคลองใกล้ใกล้บ้านเนี่ยฮะ
โมงชาวบ้านเขาก็จะมาจับปลากันแบบนี้ตามคลองตามอะไรแบบนี้นะครับ
ทีมข่าวของเราไปเจอกับนายหน่องหน่อยท่าธนงอายุห้าสิบเจ็ดปี
เป็นชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์นะฮะซึ่งเขาก็ไปหาปลาด้วยกันนะครับ
โดยนายหน่องหน่อยนะครับบอกว่า ได้ลงไปหาปลาพร้อมกับนายอุทัยผู้ตายนะครับ
ก่อนที่นายหน่องหน่อยบอกว่าขณะที่กำลังเดินถอนหญ้าอยู่ที่ริมห้วยเนี่ย
เพื่อเตรียมจะจับปลา จู่นายอุทัยผู้ตาย เดินเข้ามาทัก
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะลงไปจับปลานะ แล้วนายอุทัยก็เดินลงไปในลำห้วยก่อน
อุทัยเดินลงไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราทำเป็นกราฟิกจำลองเหตุการณ์ให้เห็นกันแล้วกันนะครับ
ตามที่นายหน่องหน่อยบอกนะครับระหว่างที่นายหน่องหน่อยกับนายอุทัยเนี่ย
ได้ยืนหาปลากันอยู่แต่อยู่กันคนละฝั่งคลอง
ไม่นานได้ยินเสียงผู้ตายตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ
พอหันไปก็พบว่าตอนนั้นปลาหมอเนี่ยมันอยู่ในปากของนายอุทัยผู้ตาย
ก่อนที่ปลาหมอมันจะดิ้นดิ้นดิ้นดิ้นแล้วก็ไหลลงไปในคอของนายอุทัยผู้ตาย
ซึ่งนายหน่องหน่อยบอกว่าตอนที่ไปดูเนี่ยมันลงไปแล้วครึ่งตัว
แล้วก็มีเลือดไหลออกมาแบบท่วมปากของนายอุทัยเลย ค่ะ
คือปลาหมอเนี่ยโอ้โห มัน ทั้งครีบทั้งเงี่ยงทั้งอะไรพวกนี้มันเยอะ
มันคมไปหมดนะครับ นายนองหน่อยบอกว่าตอนนั้นพยายามช่วยแล้วแต่ไม่ทันนะฮะ
ก็รีบนำตัวนายอุทัยขึ้นมาบนฝั่งแล้วเรียกชาวบ้านให้มาช่วยกัน
เพื่อนำตัวไปส่งโรงพยาบาลปากพลี
ปลาหมอโอ้โหสี่มันยาวดิสามนิ้วมันยาวเถอะดิ
หางมันมาโคกไหมมาหกหัวอย่างเดียว ปลาอยู่กับปากอยู่ เออ ไม่ได้แล้วเอาไม่ทันแล้ว แล้วปลาปลา ปลาเข้าไปในปากเลย อืมลุงก็ช่วยเอาออกมาไม่ทัน
บ้านเวลาไปหาปลากันในลำห้วย
ก็จะเอาอุปกรณ์ไปด้วยอะค่ะเอาถุงพลาสติกไปใส่ปลา
ผูกเชือกขาดเอวเอาไว้อะไรแบบเนี้ยแต่วันเกิดเหตุ
อุทัยผู้ตายเข้าไปมือเปล่าไม่มีอุปกรณ์อะไรไปเลย
ก็เลยเชื่อว่านายอุทัยน่าจะรู้เท่าไม่ถึงการก็เลยเอาปาก
ฆ่าปลาหมอเอาไว้อืมเพราะคนหาปลาเขาจะรู้กันดีนะคะ
ว่าปลาหมออันตรายครับถ้าไปโดนครีบของมันเนี่ย
บาดเจ็บได้อย่างที่คุณภาคภูมิบอก อะมันจะมี แง่งมีอะไรคมอะใช่ โอ้ โห
แล้วกล้างเกิ้งมันเยอะไปหมดอะ ใช่ ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับนาย
พีรพงศ์ทองคำนะคะเป็นเจ้าหน้าที่กู้ชีพนาหินลาศ
เป็นคนที่เข้าไปช่วยชีวิตนายอุทัยอะค่ะเขาเล่าให้ฟังว่า
ตอนนั้นก็พยายามช่วยชีวิตนะแต่นายอุทัยดิ้นทุรนทุราย
ก็เลยรีบนำตัวขึ้นรถส่งโรงพยาบาลโรงพยาบาลอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุ
ประมาณสักสามร้อยถึงสี่ร้อยเมตรนะคะระหว่างเร่งนำส่ง
อาการของนายอุทัยก็เริ่มแย่ลงเรื่อยค่ะ
แต่กลับว่าผู้ป่วยตอนไปถึงนะครับอ่ารู้สึกว่ามีการ อ่า
ที่ชาวบ้าน เอาไปหาปลาด้วยกันเขาก็ช่วยช่วยเพื่อจะให้ว่าลักษณะ
คอมีการ ทุบหลังทุบอะไรแต่ลักษณะที่ผมไปเห็นคือเขายังนั่งอยู่ เป็นการทุรนทุรายไปในตัว เราก็เลยได้นำรถ ออกรับแล้วก็นำส่ง แต่ไม่ทราบสาเหตุว่า

คือเหมือนผู้ป่วยมีอาการเริ่มจะไม่ดีขึ้น
เราก็รีบใช้เวลาไม่เกิน สิบสามนาทีประมาณนั้น
แล้วก็แจ้งไปที่โรงพยาบาลปากพี
ให้ทราบล่วงหน้าภายในระหว่างกลางเส้นทาง
ทางโรงพยาบาลก็ให้นำส่งแล้วก็เข้าห้องฉุกเฉิน
แต่อาการผู้ป่วยก็เริ่มจะไม่ดีขึ้น
ลักษณะ ลมหายใจรวยริน
แต่สุดท้ายก็เนี่ยแหละค่ะเสียชีวิตนะคะ
ทีมข่าวของเราก็ไปที่วัดนาหินลาศ
เป็นสถานที่จัดพิธีบำเพ็ญกุศลศพนายอุทัย
ก็ไปเจอพี่สาวแท้ของนายอุทัยนะคะ

เธอก็เล่าให้ฟังว่าคือตอนนี้ก็ไม่ได้ติดใจ
สาเหตุการเสียชีวิตของน้องชายแล้ว
คาดคิดว่าเหตุการณ์นี้จะทำให้น้องชาย

คงเป็นความรู้เท่าไม่ถึงการ
อยากจะให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์เตือนภัยให้กับทุกคนด้วยค่ะ
ก็คิดว่ามันแบบเหตุการณ์ที่ไม่น่าคาดคิดว่าจะเกิดขึ้น
เหมือนอุบัติเหตุอะไรประมาณนี้ค่ะ

คือว่ามันแบบไม่คาดคิดเลยไง
มันเร็ว มันนึกไม่ถึงว่าจะเป็นไปได้
คือญาติญาติเนี่ยบอกว่าทีแรกได้ยินข่าวไม่อยากจะเชื่อนะ
อย่างนางนรมนคนมั่นเนี่ยเป็นญาติผู้ตายนะครับ
ได้นำภาพถ่ายซากปลาหมอที่ถ่ายไว้มาให้คุณระวีการ

ก็เป็นปลาหมอที่มีครีบใหญ่นะ

ทางโรงพยาบาลปากพลีเนี่ยเขาเอามาให้ญาติ
ซึ่งญาติบอกว่าตอนแรกไม่เชื่อ
ปลาหมอมันดิ้นเข้าคอฆ่าปลาหมออะไรอย่างนี้
แต่พอเห็นซากปลาหมอที่ทางโรงพยาบาลผ่าตัดออกมาจากหลอดลมของนายอุทัย

แล้วก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากทำใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ขึ้นมาจากคลองน้องเขายังไม่ได้เสียชีวิต
แล้วเขาก็ไปตามกู้ภัยมาเอาส่งโรงพยาบาล

แต่ก่อนจะถึงโรงพยาบาลประมาณสักสิบนาทีที่หมอเขาประเมินเหตุการณ์ออกมานะคะ
บางทีคนเรารู้เท่าไม่ถึงการ ก็อาจจะเป็นไปได้
ญาติญาติก็เลยเอาซากปลาหมอที่เหลือฮะใส่โรงศพไปด้วยนะครับ
จะได้เผาอุทิศส่วนกุศลไปกับน้องชายนะครับ
ส่วนพิธีสวดบำเพ็ญกุศลศพของนายอุทัยจะจัดขึ้นสามคืนนะครับ
และจะชาปนกิจศพวันเสาร์ที่สิบเจ็ดมีนาคมนี้
ทีนี้มันก็มีคำถามขึ้นมาทันทีว่าเออ
แล้วเวลาเราเจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยแล้วจะทำยังไง
มันจะช่วยกันได้ไหมจะช่วยเหลือตัวเอง
หรือว่าคนที่เราเห็นเนี่ยให้รอดชีวิตได้หรือไม่อย่างไร
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปสอบถามจากนายแพทย์สัญญาอุ่นสุข
ซึ่งท่านเป็นแพทย์เฉพาะทางโสด สนาสิกแพทย์ของโรงพยาบาลนครนายกนะครับ
สอบถามถึงการช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้น
ถ้าไปเจออุบัติเหตุเจอเหตุการณ์แบบนี้
อย่างเช่นปลาติดคออย่างนี้เลยเนี่ย
คุณหมอสัญญาบอกว่าการปฏิบัตินะครับก็คือต้องสังเกตก่อนว่า
ปลาที่หลุดเข้าไปในปากในคอนั้นเข้าไปลึกมากน้อยขนาดไหน
แล้วก็ให้หาครีมมาคีบหรือว่าดึงตัวปลาออกมาทันที
เพราะหากปล่อยไว้ปลาที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยมันจะดิ้นไหลไปเรื่อย
แล้วยิ่งถ้าเกิดตรงปากมันตรงเข้าไปในคอเรานะมันจะมันจะพุ่ง
มันจะพุ่งเข้าไปอย่างเดียว ใช่ ดิ้นแล้วพุ่งไปทางข้างหน้าอย่างเดียวเลย
ยิ่งลงคอลงคอไปเรื่อยเรื่อยอะค่ะ แล้วถ้ามันไปถึงหลอดลมเนี่ย
จะส่งผลให้เกิดภาวะขาดอากาศหายใจ
แต่ถ้าไม่สามารถดึงปลาออกมาได้มันเข้าไปลึกแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ
ก็ให้คนไข้นอนหงายในแนวราบแล้วตะแคงซ้ายหรือขวานะ
แล้วก็รีบนำส่งโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด
อันดับแรกเราก็ดูว่าปลาเนี่ยเข้าไปในลึกหรือยัง
พอที่เราจะ หาครีมที่เหนียวๆแล้วดึง ดึงตัวปลาออกมาทันทีตอนนั้นเลยนะ
ต้องรีบทำตอนนั้นถ้าปล่อยไว้ปลาจะพุดเข้าไปจะ
จะขยับเข้าไปในหลอดลมหรือกล่องเสียงเนี่ย
แล้วก็คนไข้จะขาดอากาศหายใจได้ตอนนั้น
ให้นอนหงายลาบตะแคงซ้ายขวา นะ
แล้วก็ต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลนะ
พวกปลาหมอเนี่ยอย่าไป ไปอมไว้ในปาก
เพราะมันจะลื่นแล้วมันจะมีครีบที่มันแข็งแรงแล้วมันจะ
เข้าคอแล้วทำให้เสียชีวิตได้
เกิดกับนำส่งโรงพยาบาลเนี่ย
ถ้าเวลานานเกินห้านาทีสิบนาทีก็มีโอกาส
ที่จะเสียชีวิตได้
โอ้โหมีเวลาแค่ห้าหรือสิบนาทีเท่านั้นนะ
ยิ่งถ้าอยู่ไกลโรงพยาบาลเนี่ยยุ่งเลยนะครับ
ถามว่าเคยมีเหตุการณ์แบบนี้ไหมคุณหมอบอกว่ามีนะฮะมีบ่อยด้วย
อย่างกับคุณหมอเองเนี่ยเคยเจอเหตุการณ์นี้เมื่อปี๓๕
ตอนนั้นเป็นแพทย์อยู่ที่โรงพยาบาลตาพญามีคนไข้ไปหาปลาเหมือนกันเลย
แล้วอมปลาหมอเหมือนกันเลยเอาไว้ในปากแล้วปลาหมอก็ลื่นเข้าไปในลำคอ
แต่โชคดีที่ที่เกิดเหตุอยู่ใกล้โรงพยาบาลเขาก็พาตัวมาส่งกันได้ทัน
แพทย์ต้องช่วยด้วยการเจาะคอนะฮะ คือต้องเจาะคอคนไข้เพื่อให้สามารถหายใจได้
แล้วก็ใช้เครื่องมือเนี่ยเข้าไปคีบปลาออกมา
แต่ผู้บาดเจ็บเนี่ยก็ต้องนอนด้วยเครื่องช่วยหายใจรักษาแผลอยู่นานอะ
เพราะว่าครีบของปลาหมอเนี่ยมันแข็งมากครับมันโอ้โหดิ้นด้นจนแบบ พังหมดเลยอะข้างในอะ ดีที่สุดคืออย่าไปอมอย่าไปคาบ นะคะ ใช่ใช่มัน